เป็นเรื่องน่ายินดีของเด็กยอดกระตันยู

สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
หลายคนเนี่ยทราบเส้นทางชีวิตของน้องมาแล้วนะ
แต่ว่าข้างหลังนี่คือรถคันที่
หก เป็นรถป้ายแดงนะจ๊ะ
เป็นคันที่หกแล้วที่น้องเขาซื้อให้กับครอบครัว

เจนนี่ก็โพสต์บอกว่าอยากให้คุณแม่มีความสุขที่สุด
แล้วก็หายป่วยเร็วจะได้นั่งรถไปทำงานกับลูกได้อีก

ตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
คอมเมนต์ค่ะก็มีทั้งแฟนแล้วก็พี่น้องศิลปินมาร่วมยินดีกันใหญ่เลย
ส่วนแฟนเพลงค่ะที่เป็นห่วงว่าน้องจะใช้จ่ายมากเกินไปหรือเปล่า
เห็นเดี๋ยวซื้อรถซื้อรถบ่อยจังเลย

น้องบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะพี่จ๋าไม่ต้องกังวลไปนะจ๊ะ
เพราะว่าทุกการตัดสินใจซื้อวางแผนอย่างถี่ถ้วนแล้วค่ะ

บันเทิงไทยรัฐเราพาไปส่องเลขเด็ดกันสักหน่อย

ดิฉันขอพูดตามความจริงที่เห็นเลยนะคะ
กไก่ ถูกต้องกไก่ห้าเก้าเจ็ดหนึ่ง ตามเลข ภูเก็ตอ้าวแถมให้ด้วย
เดี๋ยวกลัวข้อมูลไม่ครบ เป็นรถหรูที่เป็นแบบว่ารถตู้เธออาจจะเอาไว้ใช้สำหรับการทำงาน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ศิลปินเขาต้องเดินทางไกลใช่ไหมคุณ
ก็ต้องมีรถแบบนี้ให้มีคนขับรถเราจะได้พักผ่อนในรถได้
เธอก็วางแผนเอาไว้แล้วล่ะว่ารถคันนี้ใช้สำหรับครอบครัวแล้วเหมาะสม
ยินดีด้วยเด็กยอดกระตันยูนะจ๊ะ ใช่แล้วนะคะ